คุณผู้ชมคะอยู่ที่วงการเพลงกันดีกว่านะคะ

แล้วก็มีการโชว์ที่จะไปโชว์เมืองนอกด้วย
แต่ไงคุณผู้ชมพักนี้ดูเงียบซานะคะ

ก็บอกว่าตอนนี้ที่หายไปเงียบไป

แม้จะรู้ว่าความสำเร็จอาจจะไม่ง่ายก็ตามค่ะ

ชุดที่ผ่านมาเนี่ยมันคือมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นมันเป็นแค่ก้าวแรก
เรายังไม่ไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จหรอก

ปีนี้ก็คือเพิ่งจะเป็นสเต็ปที่สองต่อยอดใหม่
นี้พวกเรา กำลังทำอัลบั้มใหม่อยู่ครับผม
ก็เป็นช่วงของการที่แต่งเพลง

แล้วก็ทั้งเทศกาลดนตรีที่เมืองนอกด้วย
แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมาก็เริ่มพักงาน
แล้วก็เริ่มกลับมาแต่งเพลงแล้ว
ก็คิดว่าน่าจะเข้าห้องอัดประมาณกลางปี

ก็ คุณผู้ชมอันนี้เป็นแฟชั่นส่วนตัวจริงนะคะ

อย่างนี้กลัวไฟกระเด็นเข้า
แบบว่าเราตามไม่ทันนะเดี๋ยวนี้ต้องแบบหลาย

ก็ต้องสร้างบุคลิกเพื่อให้แฟนเพลงจดจำ

วงสล็อตแมชชีนี้อีกหนึ่งอย่างที่ติดตัวอย่างที่บอกไป

แต่จะบอกว่าวงนี้แฟนสวยทุกคน